คืนพรุ่งนี้จะได้ออกไปลอยกระทงกันแล้วคุณเตรียมหรือยังจ๊ะ
เตรียมแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้บอกนะว่าสถานที่จะไปที่ไหน
นั่นแน่ไปกับใครก็อุบไว้ก่อน นะฮะ ใช่ค่ะ
แต่คุณผู้ชมฮะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระทงหรือยังฮะ
ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดกันหน่อยไปที่อ่างทอง
นี่แน่นอนหยวกกล้วยนะฮะก็เตรียมไว้รองรับในการที่จะทำกระทงกันแล้ว
ก็ถือว่าเป็นวัสดุธรรมชาตินะฮะบางคนก็เอาวัสดุที่ย่อยสลายได้นะฮะไม่เป็น
ภัยต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เตรียมไว้เพื่อที่จะทำกระทงกันนะครับ
นี่ฮะในตลาดเกษตรสุวพันธ์นะครับที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ตลาดขายส่งสินค้าพืชผลทางการเกษตรแน่นอนพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เตรียมวัสดุธรรมชาติ
อย่างใบตองต้นกล้วยเพื่อที่จะจำหน่ายให้ประชาชนได้ซื้อไปในการทำกระทงนะฮะ
เพื่อร่วมในงานประเพณีลอยกระทงกันอย่างคึกคักแล้วนะครับ
นางสาวดวงดาวสาพันธ์อายุสิบสองปีนะฮะแม่ค้าขายส่ง
เล่าให้ฟังบอกว่าปีนี้เนี่ยราคาต้นกล้วยเอ่ยใบตองเอ่ย
ราคาเท่ากับปีที่ผ่านมานะครับราคาไม่ได้เพิ่มขึ้น
ดังนั้นก็ขายราคาเดิมแหละครับโดยใบตองตานีเนี่ย
อยู่ที่กิโลกรัมละ สิบแปดถึงยี่สิบ บาท ใบตองธรรมดานะฮะ
กิโลกรัมละแปดถึงสิบบาทนะครับส่วนต้นกล้วยนั้นนะฮะ
ก็ขายเป็นฝาเรียบร้อยแล้ว
ตัดเป็นไซส์ให้เลยเริ่มต้นที่ราคาสามบาทถึงแปดบาท
หรือว่าจะซื้อน้อยซื้อมากแค่ไหนนะครับ
ส่วนที่ตำบลอินทรประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
เรายังอยู่กันที่อ่างทองนะครับมีการทำกระทงยุคโควิดขาย
นี่ทำยังไงฮะนำแผ่นขนมปังมาประดิษฐ์
เป็นรูปทรงของดอกไม้นี่ค่อยวางเรียงกลีบกันนะฮะ
ขายกระทงละ สิบห้า บาท พร้อมชุดธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้ที่ประดับประ
อยู่ที่กระทงนี้นะฮะผู้ที่เป็นเจ้าของไอเดียนี้ก็คือ
คุณสมทรงวิชัยนะครับคุณสมทรงก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้ว
มีอาชีพหลักเป็นพนักงานของบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
จังหวัดอ่างทองนี่แหละครับส่วนในช่วงเทศกาลลอยกระทง
จะทำอะไรดีเพื่อจะหารายได้เสริมก็เลยลองทำกระทงในหลากหลายรูปแบบนะครับ
นี่ก็เลยลองเป็นขนมปังแบบนี้นี่เธอก็ตัดเป็นชิ้น
ตัดเป็นฐานตัดเป็นกลีบนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นรูป
เป็นรูปของกระทงต่อไปนะฮะเห็นไหมที่วางอยู่ในจานนะฮะอืม
ปีนี้ฮะเธอบอกเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วก็อยู่ในช่วงโควิด
กลัวว่าลูกค้าจะไม่มีกำลังซื้อนะครับก็เลยคิดหารูปแบบกระทง
ที่สามารถขายได้ในราคาถูกนะฮะก็นำมาประดิษฐ์ประดอยเป็นแบบนั้นแหละครับ
หลังจากที่ตัดมาวางไว้เป็นฐานเป็นกลีบเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นก็ใช้แป้งมันผสมน้ำ กวนกันให้เข้ากัน ค่ะ
ทำเป็นกาวยึดติดกันไว้นะฮะ ใช้เศษไม้เนี่ย เนี่ยค่ะ
เสียบยึดไว้อีกทีนึงนี่แล้วก็ได้เป็นกระทงจิ๋ว
กระทงเล็กแบบนี้แค่นี้ก็ลอยได้แล้ว นะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ก็บอกว่าอย่าปักทูบลงไปลึกนะเดี๋ยวมันทะลุเดี๋ยวมันจมนะ มันทะลุใช่
เออนะฮะนำไปตากแดดไว้สักหนึ่งแดดเอาแดดแรงเลยนะ
แต่ช่วงนี้ฝนนะอาจจะไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นักนะฮะ
พอตากแดดเสร็จขนมปังก็จะแข็งตัวพร้อมขายได้เลยนะฮะ
โดยโพสต์ขายผ่าน เฟซบุ๊ก และแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับราคาก็สิบห้าบาทต่อกระทงฮะ
บอกว่าโอ้โหลูกค้าตอบรับขายดีเกินคาดคุณ
ขายไปร้อยกว่าใบแล้วนะฮะก็เป็นการสร้างรายได้เสริมดีเนาะ
นะครับส่วนที่วัดธัญผลนะฮะที่หมู่ห้าตำบลบึงคำร้อย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับก็มีการร่วมทำกระทงขนมปัง
แล้วก็มาร่วมเทศกาลลอยกระทงที่วัดแห่งนี้ นำไป รอ
แล้วก็ขอขมาพระแม่คงคานะครับ
คุณป้าภัยจิตพิมพายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งท่านเป็นมรรคนายกวัดเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าปีนี้ได้จัดทำกระทงน้อยกว่าปีที่แล้ว
เพราะต้องจัดงานภายใต้กฎระเบียบการเฝ้าระวังควบคุมโรคโควิด สิบเก้า
ก็เชื่อว่าคนอาจจะน้อยกว่าปีก่อนนะครับ
โดยกระทงที่ทำมีให้เลือกเลยนี่

ท่านเกิดวันไหนท่านก็เลือกสีนั้นนะครับ
แล้วก็ยังมีสีช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นมา

ก็ขายในราคาเริ่มต้น สี่สิบ บาท
โอ้โหนี่ก็ทำไว้เยอะเหมือนกันนะฮะ

ฉันเกิดสีชมพูเกิดวันอังคารสีชมพูก็ซื้อสีชมพูไปลอยใช่ไหมคะ
ผมพฤหัสก็สีส้มสีแสด
ก็ซื้อไปลอยเพื่อความเป็นสิริมงคล
อย่าลืมรักษาวัฒนธรรมประเพณีกันไว้ด้วยนะครับ
สิ่งสำคัญคือในยุคที่โรคโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะคะ